ที่เก่าเวลาเดิมคนเดิมนะคุณชูวิทย์นั่งอยู่กับเรานะคะวันนี้อาจจะงานเยอะหน่อยแต่ก็ยังมาเจอคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะวันนี้ตีแสกหน้ากันหลายเรื่องเรื่องนึงก็ขอหยิบยกมาพูดคุยกันหน่อยเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนคนไทยอยากจะมีส่วนร่วมก็

นิทรรศการพระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวง ค่ะ แต่ถามคุณชูวิทย์หน่อยทำงานเยอะขึ้นนะคะช่วงนี้ ครับ
ผมต้องทำงานเยอะ
เช้าก็รายการเย็นก็รายการของไทยรัฐนี่ไม่ได้เลย
ตีแสกหน้าเหมือนเดิมทุกประการ
นี่ผู้ช่วยพบทบ.

พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์หรือเสแดง
ขยันขันแข็งครับก็ตรวจความเรียบร้อย
ดูแลความเรียบร้อยชี้แจงประชาชน

ความปลอดภัยท่านยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนหลายคนสนใจ

ท่านก็ลงพื้นที่ตรวจสอบว่าพร้อมแน่นอน

พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก

พื้นที่การจัดนิทัศกาลพระราชพิธี

ทีนี้ที่สำคัญเนี่ย
คือท่านอยากจะบอกว่า
สำหรับการเข้าชมนิทัศกาลประชาชนทั่วไป ค่ะ

กับการเปิดถวายศักระที่ผ่านมา
คือประชาชนเข้ามาได้สามเส้นทาง
ผ่านจุดคัดกรองห้าจุด
ซึ่งจุดคัดกรองเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า

เปิดเข้าชมนิทัศกาลเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ก็พูดง่ายเปิดจุดคัดกรองก่อนหนึ่งชั่วโมง
ทั้งนี้ประชาชนก็คงจะเข้ากันได้ประมาณรอบละ สามถึงสี่พัน คน
ก็คาดว่ารองรับได้วันหนึ่งก็ประมาณ
เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นคน

ก็ต้องดูแหละว่าสถานการณ์จริงประชาชนจะไปมากกว่านี้หรือเปล่า

ครับก็บอกว่าถ้าเกิดจะขยายเวลาให้ประชาชนเข้าชมนิทรรศการได้หรือไม่
ท่านพลเอกอภิรัตน์ก็กล่าวว่าเรื่องนี้ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณของประชาชน
ที่เข้าชมนิทัศกาลในแต่ละวันว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าใด

นะท่านเสแดงก็บอกว่าหลักแล้ว
คือผมถนัดเรียกท่านว่าเสือแดง

แล้วก็ท่านเป็นคนจริงจังทำอะไรทำจริง

ก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยที่ผ่านมา
ต้องขอขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แทบไม่มีความวุ่นวายใดเกิดขึ้นเลย
สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยนั้น
ขอยืนยันว่าเน้นย้ำทุกส่วน

คือพื้นที่ไฮไลท์บริเวณเขตพระเมรุมาตร
ซึ่งสำนักพระราชวังร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ดูแล
พื้นที่ชั้นกลางและพื้นที่๓พื้นที่รอบนอก
ใช้กองกำลังทหารจากกองทัพภาคที่๑
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเทศกิจดูแลความปลอดภัย
ก็ท่านยืนยันมั่นใจว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยของเรามีความพร้อม ร้อยเปอร์
อย่างไรก็ตามให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาด้วย
อันนี้สำคัญนะพวกเราทุกคนก็มีส่วนร่วมได้
อะไรไม่ชอบมาพากลอะไรดูแปลกปลอมก็แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งคนที่เขาเกี่ยวข้องกันไป
ทีนี้มีเรื่องดราม่าผู้ว่าชนบุรี
ที่จัดงานในภาคประชาชน ไม่ค่อยพอใจประชาชน
ประชาชนไม่พอใจคือประชาชนไม่พอใจคืออย่างนี้
ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะหลายหลายจุดเนี่ยเราก็เข้าใจว่า
จะเป็นในกรุงเทพก็ดีในทุกจังหวัดก็ดี
เวลาที่เข้าไปในงานพระราชพิธี
คนที่เข้าไปรอคิวเนี่ยคุณคิดว่าแต่ละคนเนี่ยรอกันนานทั้งนั้นใช่ไหม

แต่เขาจัดให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าไปก่อน
ทีนี้บางทีเนี่ยข้าราชการเขาไม่ได้มาเข้าคิว
ก็ใส่ชุดขาวเข้าไปก็เข้าไปเลย
ประชาชนที่รออยู่เนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจ
รู้สึกไม่ยุติธรรมเป็นข้าราชการแล้วได้สิทธิพิเศษกว่าเหรอ
ก็มีคำถามมีความไม่พอใจเกิดขึ้น

ประชาชนก็เลยรวมกันจะมาขับไล่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี นายพักคละทรเทียนชัย
เพราะบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยจัดงานพระราชพิธีถวายดอกไม้จันทร์ล้มเหลวทั้งที่ยืนรอตากแดดนานกว่า แปด ชั่วโมงจนประชาชนเป็นลมจำนวนมาก แต่มีราชการบางกลุ่มเดินแซงคิวประชาชนเข้า ค่ะ
วางดอกไม้จันทร์เป็นจำนวนมากทำให้ประชาชนไม่สามารถวางดอกไม้จันทร์ได้
คืออย่างนี้ผมก็ต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนล่ะครับ
เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยผมไปที่ สวนลุม ก็เหมือนกันครับ ค่ะ
ประชาชนก็รอคิวแต่ว่าเขาก็ให้เจ้าหน้าที่กับข้าราชการเข้าไปก่อน
คนที่แต่งตัวเต็มยดมาเนี่ยนะคะ เข้าไปก่อนนะฮะ
ในกรณีนี้ที่ชนบุรีไม่พอใจเพราะรอหลายชั่วโมง
รอเข้าคิวนอนนานนานจนจะเป็นลมก็ยังจัดให้
คือข้าราชการบางทีเขาก็ไม่ได้มาเข้าคิวอันนี้ต้องเข้าใจ

ข้าราชการมีสิทธิ์ที่จะได้ทำอะไรพิเศษแบบนี้ทุกงานไปหรือเงินหรือเปล่า
ถามผมใช่ไหม ถามความเห็นผม ใช่ ในฐานะที่เคยเป็นข้าราชการด้วยเป็นนักการเมืองด้วย
โดยมาก อันนี้เราก็ต้องยอมรับใช่ไหม กลายเป็นอภิษฎ กลายอภิษฎที่จะเข้าไปได้ก่อน
เพราะว่าถือเป็นข้าราชการถือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน
ก็มักจะเข้าไปก่อนทีนี้ความที่มันไม่สบายใจก็ตรงที่ว่า
บางคนเขาไม่ได้มาเข้าคิวคือถ้าเจ้าหน้าที่เข้าคิวด้วย
ราชการเข้าคิวด้วยพร้อมก็ไม่มีปัญหานะฮะบางที่ก็เสียเวลาไปสักชั่วโมงนะฮะ
ประชาชนที่เขาเข้าคิวอยู่เขาก็รอได้ แต่ แบบนี้เนี่ยที่ชนบุรีเขาบอกว่า
เขารอกันหลายชั่วโมง เจ็ดแปด ชั่วโมงนะแล้วมีข้าราชการบางคนมาถึง
เพิ่งมาถึงก็เข้าไปเลยนะก็เลยเกิดความไม่สบายใจ
ร้องเรียนกันมาจะมาขับไล่เรื่องนี้ก็ปรากฏเป็นข่าวอยู่หลายวันแล้วล่ะครับค่ะ
ใช่ตั้งแต่ช่วงเสร็จพิธีใหม่แต่ว่าถึงขั้นจะต้องขับไล่ผู้ว่าเลยนี่มัน
ก็นั่นน่ะสิครับทีนี้ ทีนี้อย่างนี้คุณนิว เขาก็บอกว่ามีเรื่องอื่นอีก นะมันยังไงคะ ค่ะ อืม
ก็คือเมื่อผู้ว่าชนบุรีมาถึงเพื่อตอบปัญหาของพี่น้องประชาชน
ก็ให้ประชาชนยกมือแหละและท่านเป็นคนตอบทีละเรื่องทีละเรื่องโดยตอบเรื่องที่
ในการจัดงานพระราชพิธีถวายดอกไม้จันทร์ครั้งนี้ประชาชนต้องการตรวจสอบงบประมาณ
บอกว่ามันมีความไม่โปร่งใสอยากจะให้มีการชี้แจงหน่อย เรื่องนี้ ท่านว่าไงคะ? ครับ
ก็ท่านบอกว่าท่านจะชี้แจงนะฮะมีหลักฐานเอกสารต่างสามารถให้ตัวแทนประชาชนเป็นผู้ตรวจสอบได้
คือแต่ละที่ในการจัดต่างเนี่ยท่านผู้ชมครับก็มีงบประมาณ
งบประมาณแต่ละที่ก็ไอ้ที่ไหนไม่มีปัญหาเขาก็คงไม่อยากตรวจสอบ
พอมีปัญหาก็เลยพานจะขอตรวจสอบงบหน่อยสิ นะครับเข้าใจค่ะ
ทางผู้ว่าเขาบอกว่าเขาชี้แจงได้นะสามารถเอาแต่งตั้งตัวแทนมาตรวจสอบได้เลย
ข้อที่สองเขาบอกกรณีประชาชนถูกค่าราชการจำนวนมากแซงคิว
จนทำให้ประชาชนตากแดดกว่าแปดชั่วโมงเป็นลมหมดสติ
อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะหลายคนเขารอไง
ผู้ว่าชลบุรีก็ตอบว่ากราบขอประทานอภัยด้วย ค่ะ
ข้อที่สามกรณีป้ายไวนิวรูปดอกดาวเรืองใช้แทนต้นดอกดาวเรือง
มาจากสาเหตุใดคือมีเป็นดอกดาวเรืองแทนจะใช้ดอกจริง
ก็ไม่ได้ใช้ดอกจริงแล้วครับใช้เป็นป้ายไวนิว
ทีนี้ทางผู้ว่าเขาก็ตอบว่าป้ายไวนิวที่ใช้เนี่ยเป็นโครงเหล็กรูปดอกดาวเรือง
ทำมาเพื่อเป็นแนวกั้นขอบเขตของพระเมรุมาตรจำลอง
หมายความว่าก็ไม่ได้ว่าจะเอามาแทนดอกไม้จริงแต่อย่างใด
เอามากั้นให้เป็นแนวสี่ประชาชนบอกว่าแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออก
เขาบอกว่าผู้ว่าก็บอกว่าเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชา
และก็ลงจากรถกลับประชาชนก็สลายตัวเดินทางกลับนะครับ
ทีนี้ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ลากยากลำบากเหมือนกันนะครับ
ที่จะไปขับไล่ผู้ว่านะฮะแสดงความไม่พอใจได้นะบางครั้งเราไม่พอใจใครแล้วเราจะไปไล่เนี่ย ทางข้าราชการเขาก็บอกก็ต้องจะแล้วแต่ทางผู้บังคับบัญชาระดับสูง นะพร้อมกับชี้แจงเรื่องต่างราวต่างๆ ให้ฟัง ค่ะ อืม
การรอของประชาชนเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับวันนั้นรอกันนานมากแต่ทุก คนก็ยืนยันว่าจะรอ นะครับมาด้วยใจ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเห็นคนอื่นแซงคิวไป ซึ่ง คนอื่นๆ นั้นก็คือ เรายืนรอตั้ง นานนะ
เป็นเจ้าหน้าที่บ้างเป็นข้าราชการบ้างถ้าไม่นาน
อย่างในกรุงเทพเนี่ยที่ผมเห็นก็ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ยังพอรับกันได้
แต่ที่นี่ที่ชนบุรีเขาบอกว่านานกันถึงเจ็ดแปดชั่วโมงจนเป็นลมล้มกันไป
ก็เลยยิ่งรู้สึกไม่ ก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่พอใจ
รวมตัวกันมาขับไล่ผู้ว่าส่วนท่านอนุพงศ์พลเอกอนุพงศ์
เผ่าจินดาก็บอกพอแล้วพอแล้วเรื่องนี้อย่าให้มันมากกว่าจบเถอะ
เพราะว่าเราก็ควรจะจบเรื่องราวต่างเหล่านี้ด้วยดีนะครับ
ก็เอากันว่าแค่นี้ ยิ่งเป็นเรื่องพิธีสำคัญ
ไปแล้วอยากให้คนไทยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว
เมื่อกี้คุณนิวถามใช่ไหมว่าผมไปทำอะไรมาตอนเช้า

น่าสนใจมากคุณผู้ชมอดใจรอสักครู่นะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องแล้วกลับมากันเจอกันช่วงหน้าค่ะ
กลับมาตีแสกหน้ากับคุณชูวิทย์กันต่อในช่วงที่สองนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาถามคำถามคุณชุวิตว่าช่วงนี้ทำงานหนัก

เมื่อคืนไปอายุทยามา
ครับคือคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ผมต้องแจ้งให้ทราบสักหน่อยหนึ่งว่าเจตนาที่ผมมาจัดรายการ นะฮะ

แต่ผมเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นสื่อมวลชนจุดประสงค์ผมนั้นไม่ได้เพราะรายได้
ไม่ใช่เพราะอยากจะดังคนถามผมผมมาดังมานานแล้วนะฮะ
ใครจะหมั่นไส้ผมนั่นก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือ
ผมอยากจะเอาข้อมูลสิ่งต่างที่ผมเห็นผ่านจากประสบการณ์ผม
จากความรู้สึกของผมมาบรรยายให้ท่านผู้ชมฟัง
นั่นคือหัวใจหลัก ถามว่าน้ำท่วม ก็เกิดกันอยู่เป็นประจำ
แต่ว่าปีนี้คุณนิวครับเราอาจจะรับฟังเรื่องน้ำท่วมน้อยลง
เพราะว่าเรามีงานพระราชพิธีที่สำคัญในเดือนตุลาคม
ผมก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยามา
คือที่บางบานอำเภอบางบานแล้วก็อำเภอเสนาเนี่ยน้ำ ท่วมเยอะนะ ค่ะ
ทีนี้ผมไปผมก็ถามชาวบ้านเอาง่ายล่ะครับ
ว่าปีนี้ปีหกสิบ กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย อันไหนหนักกว่ากัน
ถามกันเปรียบเทียบให้ เห็นภาพเลยนะคะ ถามกันแบบ นี้เลยนะครับ
และผมก็เข้าไปในพื้นที่ไม่ใช่นั่งเทียนนิ่งนึกนั่งเขียนเอา
ก็ไปในพื้นที่ที่อำเภอบางบานตำบลตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอบางบานนะฮะ
ผมไปในพื้นที่เพื่อไปสัมผัสไม่ได้ไปในฐานะนักการเมือง
ถึงแม้จะมีไอ้ทรโคงนะฮะแต่ทรโขงผมนั้นไม่ได้เป็นสัญลักษณ์อะไร
มันใช้เรียกจริงนะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อยู่ข้างใน
ผมก็ใช้เรียกท่านอยู่ไหมครับ
ไปถึงเนี่ยสาเหตุผมถามเขาแล้วถามชาวบ้านแถบนั้นแล้วนะฮะ
ชาวบ้านแถบนั้นเขาส่วนมากเขาทำอาชีพก้านทูบ
คำว่าก้านทูบก็คือทูบก่อนที่จะไปทูบสีแดงเนี่ยที่มีก้านอยู่เนี่ย
เขาทำอาชีพนั้นคือตัดไม้มาแล้วก็มา ครับทำก้านทูบนะฮะ ทำก้านทูบ
ทีนี้ผมถามว่าปีหกสิบกับปีห้าสี่เนี่ย หลักการสำคัญที่ไหนท่วมนานท่วมมากกว่ากัน
เขาบอกว่าปีห้าสี่เนี่ยท่วมมากกว่าปีนี้อยู่แค่สามสิบเซนสามสิบเซน
หรือหนึ่งไม้บรรทัศน์ก็ประมาณนี้เท่านั้นนะฮะ
คือปีห้าสี่ท่วมมากกว่าเท่านี้ผมถามอยู่หลายบ้าน
นอกจากนั้นแล้วยังมีหลักฐานสำคัญก็คือที่ผนังกำแพงบ้านเขามีรอยอยู่
รอยนั้นก็คือรอยปีห้าสี่รอยที่น้ำท่วมจะเห็นว่ามีคราบดำอยู่นะฮะ
ปีนี้เนี่ยมันน้อยกว่าปีห้าสี่อยู่ นะฮะ สามสิบเซนติเมตร
ประกอบกับผมก็ได้คุยกับ นายกเทศมนตรีเทศบาล บางบาน
ชื่อคุณ แหมทำสกุลอยู่ดีผมก็ดันนำจำนำจำชื่อแกไม่ได้
นายกนะฮะก็บอกว่า
นายกเทศมนตรีเนี่ยแกบอกว่า ปีหกสิบเนี่ย ท่วมนานกว่า
ท่วมน้อยกว่าแต่ท่วมนานกว่า
และการท่วมของปีหกศูนย์เนี่ย ท่วมหลายครั้ง
หมายความว่าเข้ามาเนี่ย ท่วมลดแล้วกลับมาท่วมอีก
แล้วก็ลดแล้วก็กลับมาท่วมอีก
นายกเทศมนตรีนายกชูเกียรติผมชูวิทย์
แล้วแกก็บอกแกชูเกียรตินะครับผมนายกชูเกียรติแกบอกว่า
ปีหกศูนย์นี่ท่วมบ่อย ทีนี้แกก็พูดถึงเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะ

โครงการปฏิบัติน้ำอัจฉริยะ
เขาบอกว่าโครงการนี้เปิดขึ้นมานะ
เป็นศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ
ฉริยะยังไงเขาก็ตั้งชื่อว่า

เป็นเครื่องมือชิ้นใหม่ของกรมชนประธานนะฮะ
เริ่มเดิมเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี๕๗

โดยมีโซโลแกนภาษาอังกฤษ

แต่นายกชูเกียรติ

มันไม่เป็นไปตามที่ตั้งเอาไว้มันไม่ได้แฟสเลย

ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากขึ้นอันนี้คือ

บอกว่าน้ำปีหกศูนย์เนี่ย
ท่วมมาห้าเดือนกว่าแล้วตั้งแต่มิถุนายน
ท่วมแล้วแบบนี้ ท่วมแล้วก็ลง
แล้วก็ท่วมใหม่แล้วก็ลง

แต่ไอ้อยู่นานมันก็ทำให้ชีวิตไปไหนมาไหนไม่ได้เหมือนกัน
ครับก็เป็นความลำบาก

อะไรอัจฉริยะจริงเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้

ทางกรมชนประธานเขาก็ยืนยันว่าศูนย์นี้เป็นประโยชน์
นะฮะเป็นประโยชน์เพราะว่าเขาได้โยงข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา

มาจัดทำเป็นฐานข้อมูลกลาง
เพื่อสะดวกต่อการใช้งานสามารถวิเคราะห์ติดตามพยากรคาดการณ์เรื่องน้ำนะ
และเป็นตัวสนับสนุนในการตัดสินใจการบริหารการจัดการน้ำ อื
คือรวมรวมหน่วยงานมาบูรณาการเพื่อจะได้วิเคราะห์ข้อมูลกันว่ายังไง
แม่นยำรวดเร็วน่าเชื่อถือทันเหตุการณ์

ท่วมแล้วก็ลดแล้วก็ท่วมอย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละครับ
ทีนี้เขาบอกว่าเขาฝากบอกมาให้ผมไปบอกหน่อยนะ

เขาบอกว่าหนึ่งปัญหาที่เขาท่วมบริเวณนี้

ยอมรับน้ำจากพื้นที่ต่าง
เขารับน้ำในพื้นที่ต่างก่อนที่น้ำจะเข้าไปในกรุงเทพ

เขารับน้ำให้นะแต่เขาฝากไว้อยู่ห้าประการ
คือหนึ่งเขาบอกการระบายน้ำท้ายเขื่อนชัยนาธเนี่ยเรื่องสำคัญ
ฝนตกกลางทางบางทีก็วัดปริมาณไม่ได้น้ำก็เพิ่มขึ้น
แม่น้ำป่าศักดิ์ปล่อยน้ำมากเกินไป

ทีนี้ห้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของกรมชนประธาน
คือไอ้สี่อย่างนั้นไม่สามารถจะกำหนดได้มากหรอก

เขาบอกว่ายังพอกำหนดได้คือการระบายน้ำที่ท้ายเขื่อนชายนาฏ

เขาบอกเจ็ดทุ่งสำคัญซึ่งเป็นแก้มลิงที่รับน้ำเนี่ย
ก็คือไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเดี๋ยวผมดูนี่ก่อน
ทุ่ง ทุ่งบ้านแพนทุ่งบางบาน ทุ่งผักไห่ทุ่งเจ้าเจ็ด ทุ่งบางกุ้ง ทุ่งบางกลุ่ม
คือพื้นที่ตรงนี้รับน้ำกว่าพันล้านลูกบาทเมตร
การบริหารการจัดการแก้มลิงตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะระบายน้ำเนี่ยทางด้านเหนือ
ถ้ามาก็จะมาอยู่ทางภาคกลางก่อนที่น้ำเนี่ยจะระบายเข้าไปในเขตกรุงเทพ

ครับเขาบอกตรงนี้ตัวสำคัญเดิมไม่เคยท่วมแบบนี้ตั้งแต่มีศูนย์อัจฉริยะเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนมากขึ้น
คือท่วมนานมากขึ้นท่วมห้าเดือนเขาบอกว่าท่วมห้าเดือนเนี่ยท่วมขึ้นท่วมลงลงแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลง
เขาบอกเขาเครียด แล้วเขาเดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้
ของย้ายสัตว์ย้ายงัวย้ายไก่ย้ายหมาย้ายก็มานอนอยู่ริมถนน
ถามว่าจะถูกรถชนตายไหมเนี่ยเขาก็ห่วงนะรถก็มีการเฉียวชนกันเพราะเขาต้องมานอนริมถนน
ถามว่าอยู่ที่บ้านอยู่ได้ไหมเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้

แม้ว่าน้ำปลาปลาไฟฟ้ายังไหลอยู่นะคุณนิว

ส่วนมานอนที่ถนนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่ห่วงบ้านนะก็ต้องทิ้งคนที่บ้านไว้เพราะว่ากลัวโดนขโมยของ
ถ้าเผลอไปนิดนึงเดี๋ยวพวกมาเรือเอาหิ้วตู้ยงตู้เย็นทีวีหายหมด
แล้วผมไปดูพื้นที่ของคนเนี่ยที่อยู่เนี่ยนะน่าเห็นใจมากครับเพราะว่าโดยท่วมเนี่ยแบบ
คือธรรมดาเนี่ยคนที่อยู่ภาคกลางเนี่ยคุณนิวคงทราบ
โดยปกติเนี่ยชาวบ้านชนบทเนี่ยในพื้นที่ภาคกลางเขาจะสร้างบ้านเนี่ยทำไมครับ สูง นะมีใต้ถุน ยกพื้นสูง ค่ะ
โดยปกติคนภาคกลางเนี่ยอย่างเช่นพระนครศรีอยุธยาชัยนาทนะนครสวรรค์ สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณเนี่ย
ก็มักจะมีเรือลำล่ะครับ เพราะอะไร ครับอ่า เพราะว่าแต่โบราณ ค่ะ อยู่แล้วเพราะน้ำจะมาบ่อยๆวิถีชีวิตก็เป็นแบบ นั้น
แต่โบราณน้ำก็จะมาอย่างนี้โดยตลอดคือเป็นน้ำหลากน้ำท่วมมาในเวลานี้โดยตลอด
เขาก็จะใช้เรือนี่แหละครับในการติดต่อสื่อสาร ไปไปไป สัญจรไปมาหากัน สัญจรไปไหน
แต่ก็ปรากฏว่าในเดือนนี้ในปีนี้น้ำท่วมนานเขาก็พูดถึงโครงการอัจฉริยะ
คือนายกชูเกียรติเนี่ยท่านพูดอยู่นะบอกว่ามันไม่อัจฉริยะเลยมันทำให้เดือดร้อนมากขึ้น
ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าศูนย์เนี่ยเมื่อจัดตั้งขึ้นมาแล้ว
กรมชนประธานก็เสียงบประมาณไปอยู่พอสมควร
ก็หวังว่าจะให้ศูนย์นี้เป็นตัวบริหารการจัดการ

นะฮะ ครับ แก้ไขปัญหา
ซึ่งปีห้าสี่เนี่ยไม่มีเขาบอกว่าเขาสร้างเพิ่งสร้างเสร็จปีหกศูนย์นี่เอง
ก็มาดหวังว่าจะช่วยการทำงานให้ดีขึ้น
ผมก็เคยเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะลักษณะอย่างนี้ไอ้ที่บอกว่า
การบริหารการจัดการเนี่ยในฐานะที่ผมเคยเป็นนักการเมืองเก่าเนี่ย
จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่มีการบริหารงานจัดการเรื่องน้ำเนี่ย
ดีดีเอาถึงเรียกว่าจะถึงจะดีเยี่ยมเลยด้วยซ้
ในขณะที่จังหวัดอื่นท่วม
แต่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยไม่ท่วม

อดีตหัวหน้าพัก ชาติไทยท่านบรรหารเนี่ยท่านเก็บกุญแจไว้

เก็บกุญแจประตูน้ำไว้เพราะว่าประตูน้ำเนี่ยเปิดเมื่อไหร่แล้วน้ำเข้า
อย่างไอ้เจ็ดทุ่งเนี่ยที่บอกเนี่ยที่น้ำท่วมเนี่ยทุ่งเจ้าเจ็ดทุ่งบางบานอะไรเนี่ย
ท่วมมาก็เพราะว่าการบริหารการจัดการของประตูน้ำยังไม่ดี
บทที่น้ำข้างนอกเยอะนะก็แทนที่จะระบายก็ไม่
ทำนองนี้ทำให้เป็นปัญหา
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ท่านไม่อยู่แล้วนะฮะ
ท่านถึงแก่อสัญกรรมไปนะฮะเมื่อสองปีสองปีก่อนนะฮะ
ปัจจุบันน้ำเลยท่วมสุพรรณ
นี่แหละผมบอกให้น้ำกระดันท่วมสุพรรณก็นี่แหละครับท่วมไปแล้ว
สุพรรณเขาบอกไม่เคยท่วมท่วมแล้วครับ
แสดงว่ามันอยู่ที่คนบริหารจัดการผู้นำจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับนั่นสิ่งที่ผมบอกว่าทุกวันนี้
ก็ประเทศเราเนี่ยถ้ามีคนบริหารการจัดการที่ดี
ที่เด็ดขาดมันก็อาจจะช่วยได้ฮะ
ปรากฏว่าไอ้ศูนย์ไอ้อัจฉริยะเนี่ยที่เขาบอกมันไม่ได้อัจฉริยะจริงเนี่ย
ซึ่งมีปัญหาคนทางพื้นที่ภาคกลาง
ก็จะมีปัญหาแบบนี้ตลอดครอบคลุมไปถึงชายนาฏนครสวรรค์
เที่ยวนี้รวมสุพรรณไปด้วยแล้วล่ะครับ
รวมสุพรรณไปด้วยแล้วทั้งหมดพื้นที่บริเวณนี้

เป็นที่บริเวณแก้มลิงที่รับน้ำ
ซึ่งเป็นผู้เสียสละ

คนอาจจะคนกรุงเทพหรือคนหัวเมืองใหญ่ก็อาจจะไป
ฉลองตามประเพณีฝรั่งฝรั่ง
ไป ฮาโลวีนนะฮะ ฮาโลวีน
ขณะที่คนที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมนั้นเครียด

ต้องเอางัวผมไปดูว่ามีงัวมีไก่มี

มันเหมือนนึกสภาพแล้วกลับไปถึงเหมือนปีห้าสี่
ถามว่าท่วมเท่าปีห้าสี่ไหมเขาบอกไม่

แต่น้อยกว่าไม่มากน้อยกว่าแค่สามสิบเซนเอง
แต่ว่าระยะ เวลา นานกว่า แต่ท่วมบ่อยนานกว่า เออมันก็แปลกไปอย่างนะ

ส่วนไอ้ปีหกศูนย์ปีนี้ท่วมน้อยกว่าแต่นานกว่า

คือปีห้าสี่คนกรุงเทพได้เจอสถานการณ์เหมือนกัน

คือไม่โดนน้ำท่วมเพราะว่ามีพื้นที่โดยรอบ
โดยเฉพาะภาคกลางเขารับทุกข์แทนอยู่
อันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดว่าศูนย์ปฏิบัติการ
สวอปที่ว่าเนี่ยนะคะ เอาไว้คิดกัน มันอัจฉริยะจริงหรือเปล่า

ช่วงหน้ามีเรื่องร้อนให้ตีแสกหน้ากันสักครู่เดียว
ชูวิตตีแสกหน้าช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
เรื่องร้อนที่จะคุยกันในช่วงนี้
ก็คงเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะได้ติดตามมาตลอดทั้งวันแล้ว
ดังในทั้งโซเชียลด้วยในประเด็นข่าวด้วย
โลกโซเชียลใช่ไหมเขาพูดเรื่องขโมยรถ
แล้วแบบไปเจอ ก็พูดง่ายๆว่ารถเนี่ยตัวเองถูกขโมยไป ค่ะ
พอขโมยไปเนี่ยเป็นระยะเวลาเดือนหนึ่ง
จู่ขับอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไปเจอรถคันนี้ที่ขโมยเนี่ยอยู่ข้างหน้า

ก็เป็นไปได้ล่ะครับซื้อหวยยังถูกนี่ครับ
ไม่ซื้ออย่างนี้ก็ถือว่าถูกหวยเหมือนกัน
เพราะอะไรเพราะรถตัวเองถูกขโมยไปเดือนนึงแล้วนะ

ใช่ว่าปรากฏว่าพอเจอเจอเสร็จทำยังไง

สมมุติว่าเจอรถที่ตัวเองขโมยถูกขโมยไปแล้วไปเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะดิฉันก็ต้องรีบแสดงตัวสิคะอาจจะต้อง

อะไรผมไม่เปิด ตำรวจที่ไหนอะ ดิฉันแจ้งตำรวจหา ไม่รู้อะแถวนั้นหนึ่งเก้าหนึ่งก็โทรสิ
โทรศัพท์ใช่ไหมใช่กดโทรศัพท์แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้ก็คือหลักการโดยทั่วไป
เพราะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์หมดแล้ว ถูกไหมครับ แน่นอน
จะไปหาตำรวจตรงนั้นอาจจะไม่มีตำรวจก็ได้ขับรถอยู่กลางทางมันตรงไหนจะมีตำรวจหมดแล้วครับ
ไม่มีก็คงจะต้องใช้โทรศัพท์ทีนี้การโทรศัพท์หา
ก็เป็นปัญหาเหมือนกันปัญหายังไงครับผมก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคุณนิวทราบไหมว่าไม่ใช่ตำรวจรับ

ก็เป็นอัลซอสคำว่าอัลซอสคือเขาจ้างบริษัทข้างนอกมารับโทรศัพท์

หกพัน คู่สาย วันหนึ่งหมื่นหกพันคู่สายนี่เป็นเรื่องร้องเรียนทั้งหมดหรือเปล่าคะเป็นแจ้งเหตุด่วน ทั้งหมด หรือ อะ คือ คือ ไม่ได้ร้องเรียนนะ ไอ้

เขาว่าเหตุด่วนเหตุร้ายเขาก็บอกแล้ว
แต่ว่าคุณจะไปถามปรับปลาไฟฟ้าอะไรต่างเนี่ยหรือไปถามที่อยู่อะไร

ก็ปรากฏว่ามีสายที่โทรไม่จริงเนี่ยโทรเท็จโทรเล่นเนี่ย

ก็แสดงว่าหมื่นหกพันก็มีถึงเกือบแปดพันสาย

เอาสายจริงอะหมื่น สายจริงเนี่ยคือหมายว่า

จริงจริงกันสิบเปอร์เซ็นต์เอง ที่เหลือคือโทรเล่นบ้าง โอ้โหแล้วที่เหลือนี่คือ เป็นเรื่อง อื่น
โทรหาข้อมูลบ้างโทรผิดบ้างจะโทรถามเบอร์โทรศัพท์บ้าง
ซึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเขาไม่มีหน้าที่นี้
และที่ผมเล่าให้ฟังว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่า
เหมือนกับคุณนิวเคยไปไม่ใช่ครับไปต่างประเทศต่างจังหวัด
เวลาไปขึ้นเครื่องบินเขาจะตรวจไอ้ตัวนั้น
อันนั้นก็เหมือนกันไม่ถือว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นประจำ
เขาจ้างจากบริษัทเข้ามานะเพื่อไปทำการตรวจนะฮะ
โทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่งก็เช่นกันครับท่านผู้ชมครับ
อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขารับ
ก็จำเป็นเจ้าทางบริษัทข้างนอก
ซึ่งตำรวจเขาจ้างมา เขาก็จะต้องมีหน้าที่ขอบเขต
การอบรมเขามีการอบรมครับมีโอนอบรมว่าจะต้องรับยังไงถามยังไง
ก็ปรากฏว่าในขณะที่เขาโทรไปแจ้งเนี่ย
เขาอยากจะได้ความรวดเร็วเพราะว่ารถเนี่ยกำลังวิ่งไป
เดี๋ยวรถติดตามไม่ทันหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เกิดเหตุที่ไหนอะไรอย่างไรซึ่งจริงก็อาจจะเป็นขั้นตอน

ตามที่เขาได้รับการอบรมปฏิบัติมา
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยคนที่รับสายเนี่ย

ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่มันเกี่ยวกับอาชญากรรม

ก็ยังโชคดีที่ว่าขณะที่นั่น

นี่คือสิ่งที่เป็นนำมาพูด
เพื่อให้คนให้ชาวบ้านได้เข้าใจว่า
บางครั้งเราโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคุณนิว

ต้องมีการขอข้อมูลกันก่อนเบื้องต้น

สมมุติว่าโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วไม่พูด

เพราะว่าในสถานการณ์นั้น

คุณคิดว่าทางคนที่รับ

เขาจะติดตามให้ไหม?

แล้วถ้าเจอแบบนี้เขาก็คงจะวางสายไปแล้วก็

แต่จริงแล้วเขาอาจจะเกิดเหตุก็ได้ใครจะไปรู้

คุณอาจจะไม่สามารถที่จะให้ข้อมูล

โดยการตรวจโทรศัพท์ที่โทรเข้ามา

และยังสามารถเช็คได้ด้วยว่า
มีที่อยู่อยู่ที่ไหนที่เบอร์ที่โทรเข้ามา
ใช้โทรบ้านดูเบอร์สาวศัพท์สาธารณะ

ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่แจ้ง

กรณีบางกรณีเนี่ยถ้าไม่ได้โทรมา

โอ้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นจริงหรือเปล่า

ในเมืองไทยเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วครับ
มันมีโทรเล่นเสียครึ่งหนึ่งนะฮะ

ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเสียเวลา
ในการที่จะต้องมารับโทรศัพท์มาชี้แจง
เรื่องไม่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเหตุด่วนเหตุร้าย ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเสียเวลาไปสักครึ่งหนึ่ง
ก็เลยทำให้จะต้องมีการสอบถามละเอียด

เวลาที่คนโทรเข้ามาโทรจริงไม่จริงโทรจากไหน
มีเรื่องอะไรเกิดเหตุที่ไหนนะฮะ
เราก็เลยเป็นปัญหาว่าแหมบางทีเราอยากจะเอาเรื่องด่วน

รถเราเนี่ยถูกขโมยไปเห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ย
จะโทรแล้วจะแหมจะเอาแบบ
ค่ะยังเจอตำรวจ นอกเวลา ยังเจอตำรวจที่เขาออก นอกเวลาแล้วมา
เป็นเรื่องที่เราเอามาสะท้อนให้ฟัง
ว่าระบบการดูแลการช่วยเหลือ

ประชาชนเองคนที่จะโทรไปก่อกวนหรือจะไปโทรไม่ถูก
กาลเทศะเนี่ยก็เอาไว้ก่อนจริงมันเคยมีแอปพลิเคชันหนึ่งคุณชุวิต

คือแบบลงทะเบียนลงทะเบียนในระบบไว้แล้วเนี่ย
แอปพลิเคชันนี้ปุ๊บนะข้อมูลถึงตำรวจตำรวจถึงที่เลยนะ
แต่ไม่รู้ว่าระบบนี้เวิร์คไหมต้องพูดอย่างนี้
สิครับมันมีแอปนะเร็วมากนะครับ

นะครับอะเราไปเรื่องของ
ใช่ค่ะทิ้งท้ายกันหน่อยวันนี้วันแรกหนึ่ง
พฤศจิพี่ตูนเริ่มวิ่งแล้ว แกไปเริ่มวิ่งที่ไหนนะ

ที่เบตง โอ้โห ค่ะขึ้นเหนือสุดเลย

คนก็ไปว่าไปแซวแกก็บอกว่า
ถ้าอยากจะช่วยก็มาช่วยกันนะ
คืออย่างนี้ครับเท่าที่ผมดูนะ
ผมสงสารคุณตูนคุณตูนวิ่งวันละกี่กิโล

วิ่งวันละห้าสิบโลนะ ผม บอกให้ฟังนะ มาราธอนนะคะ
แผนจะวิ่งเนี่ยวันละห้าสิบโลสี่วัน พักหนึ่งวัน สี่วันพักหนึ่งวัน

เท่ากับว่าสี่วันเนี่ยวันละห้าสิบสี่วันก็สองร้อยโล
วิ่งสองร้อยโลเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยอักเสบกล้ามเนื้อเนี่ยบาดเจ็บ

วิ่งวันละห้าสิบโลเนี่ยเยอะนะครับ
แล้ววิ่งสี่วันติดกันพักแค่วันหนึ่ง
คือระดับโอลิมปิกเนี่ยการฝึกซ้อมหรือการวิ่งเนี่ยยังต้องยังต้องยังต้องดูแลนะกล้ามเนื้อนะ
กล้ามเนื้อตายหรือกล้ามเนื้อเสียหายเนี่ยมันก็ต้องรักษา
มันไม่ใช่สามารถที่วันรุ่งขึ้นจะไปวิ่งอีกนี่
ผมก็คิดว่าแกใจแกร่งนะ ถึงแม้ว่าจะมีใครไปขนาดไหน สุดยอดจริง

คือคนไทยเราบางทีบางเรื่องก็เอาหมดแล้วครับ

เรื่องนี้แกทำเพราะว่าเพื่อจะหาทุนบริจาคในเรื่องเกี่ยวโรงพยาบาลบางคน
ก็ไปว่ารัฐบาลไม่เห็นจะช่วยเรื่อง
ไปซื้อนู่นซื้อนี่อาวุธแทนแทนที่จะไปโรงพยาบาล

ตรงนี้เราเอาว่าเราเอาใจช่วย คุณตูนซะหน่อย
ใช่ค่ะก็เป็นความตั้งใจของพี่ตูน
ที่เขาก็แสดงออกในสิ่งที่เขาทำได้นะ
ประชาชนคนไทยช่วยได้คนละสิบบาท
ก็ ต่อเติมกำลังใจกันไปนะคะ ครับ ครับ
ปิดท้ายเรื่องเบาแต่ว่าหลากหลายประเด็นที่คุยกัน
ก็คงทำให้ได้ความรู้ได้ตาสว่างกัน
พรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะคะวันนี้ลากันก่อน